ทีแรกเข้าใจว่าตอนที่กรมอุตุเตือน๓หกหรือเปล่า
แต่ไปมาเนี่ยพายุฤดูร้อนจะอยู่กับเรายาวไปจนถึงสงกรานเลยนะคะ
แล้วก็วันนี้เนี่ยภาคเหนือก็ได้รับผลกระทบหนักที่สุด

เพราะฉะนั้นย้ำเตือนกันหน่อยนะคะเกี่ยวกับเรื่องสภาพอากาศ ดีครับ
วันนี้เนี่ยยังเป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะต้องจับตาเรื่องเกี่ยวกับฝนฟ้าอากาศนะคะ
แล้วก็คาดว่าฝนน่าจะตกไปยาวจนถึงสงกรานเลย
ใช่ฮะปัจจัยอะไรบ้างคุณ

คลื่นลมฝ่ายตะวันตกยังคงเคลื่อนผ่านประเทศไทยตอนบนอยู่
รวมถึงมีลมใต้จากอ่าวไทยเนี่ยนะคะ
พัดเอาความชื้นมากับลมตะวันออกเฉียงใต้

เพราะว่าชื่อลมก็จะฟังออกแล้วว่ามันมาจากทางไหนบ้าง
นี่มาจากฝั่งตะวันตกของประเทศไทย

แล้วก็ทางตะวันออกเฉียงใต้ก็พัดความชื้นขึ้นมาอีก
มันมาเนี่ยสามทิศทางแล้วนะ

ฝนก็จะตกหนักลมพัดแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า
มีลูกเห็บตกในบางพื้นที่
ฟ้าน้ำเงินน้ำเงินที่คุณผู้ชมเห็นนั่นคือฝนนะคะ
ทีนี้ค่าเฉลี่ยของฝนประมาณร้อยละสิบถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่
เห็นฝนแบบนี้คือถ้าเทียบกับเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้ว
หรือว่าช่วงวันหยุดสัปดาห์ที่ผ่านมา

ตอนนี้มันย้ายมาถล่มทางภาคกลาง
แล้วก็ทางฝั่งตะวันตกของบ้านเราแล้วนะฮะ
ก็จะบอกคุณผู้ชมว่าภาคเหนือภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
จะมีฝนตกหนักมากกว่าภาคอื่นถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่
ดังนั้นอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล
แม่จริงก่อนเข้าข่าวของเรานี่
แถวเส้นวิภาวดีของเรานี่ก็ฝนตกลงมานะคะคุณผู้ชม
ดังนั้นกรุงเทพจะมีฝนตกตั้งแต่ช่วงเที่ยงแบบนี้

มีฝนฟ้าขนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่
อาจจะโชคดีหน่อยที่วันนี้เป็นวันหยุด

แต่สำหรับคนที่เดินทางต่างจังหวัดต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ